คุณผู้ชมครับเรื่องของน้ำพริกกันบ้างดีกว่า

อยากจะให้ดูกันหน่อยว่าเอ๊ะน้ำพริกอะไรนะ
ที่เรามีแล้วเนี่ยกินแล้วอร่อยมาก

วันนี้ชาวตลอดข่าวเนี่ยบอกได้เลยว่าแซ่บแน่นอนเอง
เพราะเราจะพาไปกินสารพัดน้ำพริกเมนูสุดแซ่บ
เมนูคู่ครัวคนไทยที่เรานั้นเนี่ยโอ้โหคัดมาแล้ว
ว่าทั้งเด็ดทั้งแปลกทั้งแจกความแซ่บซี

แซ่บแรกกับน้ำพริกดอกไฟล์คำ
นี่ล่ะเป็นยังไงแล้ว
แซ่บลืมครกแน่นอนกับน้ำพริกดอกไฟล์คำ
ที่หนึ่งปีมีโอกาสได้ทานแค่หนึ่งครั้ง
ไปดูความแซ่บที่ภูซับฟาร์มตำบลบ้านยวนอำเภอเชียงคำ
จังหวัดพยาวกับน้ำพริกดอกไฟล์คำ

ซึ่งยังไม่มีใครเคยทำมาก่อน
แถมมีสรรพคุณทางยาเพียบ
โดยนายภูทรัพย์สุพนาเกลียงไกลเจ้าของกิจการ
เขาเล่าให้ฟังว่านอกจากปลูกดอกไฟคำ
เพื่อความสวยงามอยู่แล้วเนี่ยยังศึกษาอีกว่า
ดอกฝ้ายคำนั้นเนี่ยมีสรรพคุณทางยาหรือว่าสมุนไพรด้วย

เขาก็เลยทำเป็นน้ำพริกดู
แล้วก็พบว่าโอ้โหให้รสชาติแซ่บ
ขนาดที่ว่าอร่อยถูกลิ้นคนทั้งบ้าน
เขาก็เลยทำออกมาจำหน่ายสองชนิด
คือชนิดเปียกและชนิดแห้ง
บอกเลยว่าคนปรุงยิ้มแก้มปลิ
คนชิมร้องว้าวเลยล่ะครับ
ซึ่งน้ำพริกดอกไฟคำสามารถเก็บรักษาไว้ได้นานหกเดือนนุ่น

และในแต่ละปีนั้นจะมีโอกาสแอบอาจได้เพียงปีละ๑ครั้ง
อย่างที่บอกล่ะครับ
ความแซ่บครกต่อไปต้องยกให้กับน้ำพริกจักกะจันครับ
คุณผู้ชมครับก่อนจะเป็นน้ำพริกเนี่ย
ชาวอาคาบ้านดอยช้างตำบลดอยวาวีอำเภอแม่สรวยจังหวัดเชียงราย
เขาต้องพากันออกมาจับตัวอ่อนจักรจันทร์ตามกิ่งไม้กันก่อน
และก็ต้องเป็นตัวเต็มวัยบนกิ่งไม้แบบที่เห็นนี่แหละครับ

ก็เพราะว่าความอร่อยของมันเนี่ยสุดสวิงลิงโก้ยังไงล่ะครับ
ชาวบ้านที่นี่เนี่ยเขานำไปทำเป็นอาหารในคนในครอบครัวเท่านั้นนะ
และไม่มีขายตามท้องตลาดนะจ๊ะ
นอกจากจะได้ปรุงความแซ่บแบบยกครกด้วยวัตถุดิบง่าย
อย่างพริกสดเกลือป่นผักชี
แล้วยังได้แร่ธาตุโปรตีนอย่างดีจากธรรมชาติจากจักจั่นอีกด้วย
พูดได้คำเดียวว่างานนี้แซ่บแบบวิถีธรรมชาติเลยนะครับ
อีกหนึ่งสารพัดความแซ่บต้องยกให้กับน้ำพริกเนื้อปูม้าอีกหนึ่งถ้วยครับ
ร้อยบุกไปหาชาวบ้านที่ตะบนเกาะลิบงอำเภอการตังจังหวัดตรัง
เขาทำอะไรเขารวมกลุ่มกันทำน้ำพริกเนื้อปูมา
ที่หาได้จากชาวประมงพื้นบ้านอย่างสมาชิกชุมชนแห่งนี้
เขาใช้เวลาว่างหันมาทำน้ำพริกเนื้อปูม้า
ซึ่งเป็นสูตรเฉพาะของกลุ่มและได้รับเครื่องหมายฮาลาลเรียบร้อยแล้วด้วยครับ
สูตรเด็ดของที่นี่เขาจะใช้เครื่องแกงเผ็ดหนึ่งกิโลกรัม
ตอนเนื้อปูม้าเจ็ดกิโลกรัมเขาใช้เวลาเคี่ยวโอ้โหนานมาก สี่ถึงห้า ชั่วโมงนู้น
เขาขายกิโลกรัมละห้าร้อยบาทแบ่งเป็นกระปุกละหนึ่งขีดขีดละห้าสิบบาท
และเป็นถุงก็ถุงละสองขีดราคาหนึ่งร้อยบาท
ซึ่งเป็นราคาที่เรานั้นสามารถจับต้องได้
และปรากฏว่าโอ้โห ผลตอบรับดีเกินคาด
โอ้โหเขาส่งขายออนไลน์ไปทั่วประเทศเลยนะ
ลูกค้าเขาเนี่ยมั่นใจในความสดใหม่แล้วก็สะอาดปลอดภัย
สามารถเก็บเข้าตู้เย็นได้นานเป็นเดือน
โดยไม่มีสารกันบูดกันเสียให้ไม่สบายใจ
โอ้โห งานนี้นะบอกเลยว่าถ้ากินกับข้าวสวยร้อนๆนะ
จะได้กลิ่นหอมของเครื่องเทศสมุนไพร
ยังได้รสชาติของเนื้อปูม้าแบบเต็ม
งานนี้นะมีเฉพาะฤดูที่เขาจับปูม้าเท่านั้นนะครับ
แหม่ เป็นยังไงแล้ว
แต่ละเมนูนอกจากจะแจกความแซ่บแปลก
แซ่บจี๊ดปรี๊ดยกครกแล้ว
ยังเป็นไอเดียให้คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน
ได้นำไปทำเป็นเมนูเด็ดประจำบ้านกันอีกด้วยแต่
ถ้าทำแล้วแซ่บลืมอย่าลืมมาบอกกันนะครับ